เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะจริงต้องบอกว่าเขามีการสำรวจระหว่างผู้ปกครองอย่างนี้
แล้วก็คุณครูเนี่ยเขามีการหนุนออกมาเรื่องของการ ขาย บุหรี่ไฟฟ้าบอกว่าห้ามขายเถอะนะขายบุหรี่ไฟฟ้า
ก็คือดรสุริยันบุญแท้รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัย
เพื่อการพัฒนาสังคมและธุรกิจมีการเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครอง
แล้วก็ครูต่อนโยบายเรื่องของการขายบุหรี่ไฟฟ้าปี สองพันห้าร้อย
บอกว่าจากการสุ่มตัวอย่างจากทุกภูมิภาคเลยเนี่ย ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง ตัวอย่างพบว่า
ผู้ปกครองครูผู้บริหารโรงเรียน เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
สนับสนุนให้รัฐบาลคงมาตรการห้ามนำเข้าและห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้า
เพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนค่ะทีนี้ก็เลยมีการแถลงจุดยืนต่อรัฐบาลใหม่
เกี่ยวกับนโยบายเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อที่จะปกป้องเด็กและเยาวชน
ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเขาบอกอย่างนี้ค่ะหนึ่งรัฐมนตรีและผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ต้องให้ความสำคัญโดยคงนโยบายเอาไว้ห้ามนำเข้าและห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้า อืม
โดยงานด้านการบังคับใช้กฎหมายทั้งเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคฝ่ายปกครอง
อันนี้ค่ะต้องไปเร่งปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า
เพราะว่ามีการลักลอบขายนะคะ
บางทีขายที่หน้าร้านเลยบางทีก็ขายออนไลน์
เยอะ แยะอย่างที่พี่พูดใช่แบบแพร่หลายมากอะค่ะ ออนไลน์เต็มไปหมดเลยลูก

รวมไปทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองครูสื่อสารมวลชนทุกแขนงด้วยนะคะ
อันนี้ต้องเฝ้าระวังการตลาดล่าเหยื่อที่มุ่งเป้าไปที่เด็ก
เด็กอายุน้อยลงนะคะสำหรับธุรกิจของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะการแทรกแซงนโยบายของอุตสาหกรรมยาสูบ
อันนี้เป็นทางด้านของหน่วยงานด้านการศึกษา
ศึกษาธิการนะคะกระทรวงการอุดมศึกษา

ต้องบรรจุหลักสูตรการเรียนการสอน
ที่รู้เท่าทันพิษภัยและการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้า
เพื่อที่จะสร้างค่านิยมให้กับคนรุ่นใหม่ต่อไปด้วย
นี่เป็นสี่ข้อที่แบบว่า
การวิจัยว่าไงรู้ไหมว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดา
เปอร์ออกมาเพราะว่าเขาบอกว่ามีผลกระทบต่อปอดเลย
เราสังเกตว่าคนที่ติดโควิดส่วนใหญ่ที่หนักๆอะ ส่วนใหญ่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
คือมีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าแต่เขาบอกมันเป็นไปได้ไง
บุหรี่ควันควันอะมันอาจจะแบบว่า
บุหรี่แบบที่สูบโบราณอะ บุหรี่ ร้อนอะ มันอาจจะแบบว่าอันตรายกว่าหรือเปล่า โอ้ยมี ส่วนเกี่ยวกับปอดเลย

ที่ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเหมือนแบบสำลักอะ
แล้วลงไปในปอด แล้วต้องไปแล้วปอดอักเสบอะ ใช่ป่ะเออดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ใช่ไหม ใช่เขาผลตอนนี้ผล ผลการ
ที่ได้ยินกันออกมาใช่ไหม แต่วันนี้มันยังไม่เป็น paper ออกมาไงเพราะเขาเรื่อง
ทำการวิจัยแต่หลายประเทศเองเขาบอก แต่มันเต็มหมดแล้วคนพกกันหมดเลยนะแม่
เมื่อก่อนเกาหลีให้ขายในร้านสะดวกซื้อได้ตอนนี้ก็ห้ามแล้ว

แต่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นยังหาซื้อง่ายอยู่
อืมอะญี่ปุ่นค่ะ